ทั้งเรื่องของโควิดทั้งเรื่องของเศรษฐกิจก็ถูกตัดโอทีเงินไม่พอนะต้องการจะหารายได้เสริม

จะไปตีรังพึ่งหลวง

ตกใจกลัวพึ่งต่อยตกลงมาขาหักเลย
ทีนี้ก็น้ำพึ่งก็ไม่ได้ตัวเองก็บาดเจ็บทีนี้
จะไปหารายได้อะนะ เออ เออ เสียรายได้เลย
พักรักษาตัวไปอีกครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอย
มันมีต้นกระถิ่นอยู่นะฮะแล้วก็ต้นอื่นมากมาย
กู้ภัยก็ต้องเดินเข้าไปจากริมทางเดินเข้าไปแปดร้อยเมตร
เอาใส่เปรหอบออกมาแบบนี้ขาหักเดินไม่ได้
คนเจ็บอายุสี่สิบแล้วฮะชื่อว่าในสังคมพิมแพนครับ
เป็นคนงานโรงงานแห่งหนึ่งอยู่ที่ปลวกแดงระยองนี่แหละครับ
ยังมีสติยังให้การได้บอกว่าก็เศรษฐกิจมันไม่ดี
แล้วมันมีโควิดด้วยผมก็โดนตัดโอทีมันก็ไม่มีเงินอะนะ
ก็ทำยังไงดีเราก็ไม่อยากเป็นภาระใครเอาหาอาชีพเสริมแล้วกัน
เคยเห็นเขาตีรังพึ่งเอาน้ำพึ่งไปขายก็ทำบ้างไงนะเออ
เขาบอกว่ามันมีรังพึ่งใหญ่อยู่ในแถวต้นกระถิ่น
คิดเราก็สามารถทำได้เหมือนเขาทำนี่หว่านะคิดอย่างนั้นนะ
เอาน้ำผึ้งไปใส่ขวดขายริมทางก็ได้
ก็เลยเอาไปซื้อชุดกันฝนมาสีส้มเสื้อกันฝน

ยังไม่ทันถึงรังพึ่งครับเพิ่งมาแตกรังซะก่อนด้วยความที่ไม่เคยทำอะเนอะ

บางตัวเนี่ยหลุดเข้าไปในหมวกกันน็อกแล้วจะถึงหน้าแล้ว
ตกใจปล่อยมือครับร่วงลงมากระแทกพื้นเลย
โอ้โหเขาบอกว่าเจ็บมากเลยขาหักเลย
นอนร้องตะโกนให้คนไปช่วยอยู่คนต้นกระถิ่นจนมีคนได้ยิน
แล้วก็ไปช่วยไปฟังเสียงเขาหน่อยครับ
ผมครับ ครับผมแก้วนี่แหละผึ้งหลวงครับ อ๋อจะไปตีมันยังไงฮะ ผึ้งหลวงรังใหญ่เลยเหรอ รังขนาดไหนฮะ โอ้ย ประมาณแขนมือมือมือทำด้วย ใหญ่อยู่ครับ ก็คงต้องฝากบอกนะใครที่ไม่ชำนาญเนาะอย่าไปทำเพราะว่าหมวกกันน็อกเอยเสื้อกันฝนเอยมันไม่ใช่อุปกรณ์ที่ถูกต้องอะ
ในการจะไปตีมรังพึ่งมันก็บินเข้าไปได้
กู้ภัยก็นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลครับนายสังคมพูดส่งท้ายว่าอาชีพเสริมเป็นพรานป่าถ้าไม่รุ่ง
ก็คือถ้าหายคราวนี้จะเปลี่ยนไปเดินเก็บขวดของเก็บของเก่าขายดีกว่า

ส่งกำลังใจให้อย่างน้อยสู้ชีวิตนะคะ
ขวดเก็บของเก่าเออมันก็พอมีรายได้ประทังชีวิตไปได้บ้าง